ต่อกันที่เรื่องของการหลอกลวงจากแก๊งมิจฉาชีพกันบ้างนะคะ
ซึ่งนักธุรกิจในจังหวัดสุราธานีค่ะถูกแก๊งมิจฉาชีพนะคะ
จากนั้นก็หลอกให้ไปกดเงินสดออกมาและนำไปฝากในบัญชีใหม่นะคะ
ซึ่งทำให้สูญเงินไปกว่าหกแสนบาทค่ะ
นางพรทิพาวิชัยดิตนักธุรกิจสาวนะคะชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
หลอกให้โอนเงินจำนวน หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาท
นางพรทิพาเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยกลุ่มมิจฉาชีพอ้างว่าโทรศัพท์มาจากธนาคารกสิกรไทยสาขาชนบุรี
เพื่อที่จะแจ้งว่าได้รับบัตรเครดิตจากธนาคารจำนวน สองแสน บาทเป็นครั้งที่สองแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้สนใจอะไรเนื่องจากไม่เคยขอบัตรเครดิตไปนะคะ
วันเดียวกันค่ะมีสายโทรศัพท์เข้ามาอีกครั้งโดยพูดเรื่องเดิม
จึงตอบกลับไปว่าไม่เคยทำเรื่องขอบัตรเครดิตไป
แต่ปลายสายอ้างว่ามีคนเบิกเงินไปแล้วและยังกล่าวหาว่าตัวเองเป็นแก๊งฟอกเงิน
ต้องถูกธนาคารอายัดเงินเป็นเวลาหนึ่งปีไม่สามารถถอนเงินที่มีอยู่ได้นะคะ
แจ้งวัฒนะโดยระบุว่าต้องไปเบิกเงินออกจากบัญชีให้หมด
แล้วนำไปฝากตู้ฝากเงินที่ปลายสายกำหนดให้
โดยอ้างว่าการทำแบบนี้เพื่อไม่ให้ศูนย์หายนะคะ
แล้วก็เป็นการสแกนหมายเลขบนธนบัตรอีกด้วย
ด้วยความกลัวค่ะจึงไปถอนเงินออกมาแล้วก็นำไปใส่ตู้ฝากเงินตามคำแนะนำค่ะ
หลังถอนเงินแล้วนำไปฝากใหม่นะคะพอตรวจสอบนางพรทิวาก็พบว่า
เงินจำนวนดังกล่าวถูกถอนออกไปหมดเรียบร้อยแล้ว

ธรเมืองสุราธานีให้ติดตามคนร้ายกลุ่มนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ